จากเรื่องของเด็กแว้นมาดูเรื่องเกี่ยวกับนักพนันกันบ้างค่ะ
คุณผู้ชมโดยทหารมณฑนฐานบกที่ สี่สิบ
ก็ได้นำกำลังเข้าจับกลุ่มนักพนัน

ขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งของเมืองระนองก็คือใหญ่ที่สุดเลยนะคะ
จับกลุ่มนักพนันได้ สี่สิบห้า คนค่ะ
ทหารมณฑนทหารบกที่ สี่สิบสี่ ก็ได้นำกำลังกว่า สามสิบ นาย
ปิดล้อมบ่อนการพนันในพื้นที่ตำบลบางริ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองนะคะ
นักพนันเป็นร้อยคนแตกฮือวิ่งหนี
บ้างก็ปีนข้ามกำแพงไปคนละทิศคนละทางเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะควบคุมนักพนันที่เหลือได้ สี่สิบห้า คน
เป็นผู้ชาย สิบแปด คน ผู้หญิงอีก ยี่สิบเจ็ด คน
พร้อมกับของกลางก็คือเงินสดกว่า หกหมื่น บาทนะคะ
อุปกรณ์การเล่นพนัน ก็มีวิทยุสื่อสารเครื่องแดง
แล้วก็รถจักรยานยนต์อีกสามสิบคันนะคะ
พันโทสะอาดพายาหัวหน้าฝ่ายการข่าวกองอำนวยการ ความมั่นคงภาคสี่
ส่วนแยกหนึ่งหัวหน้าชุดปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ย
ก็กล่าวว่าเบื้องต้นยังไม่มีผู้ใดยอมรับว่าเป็นเจ้าของ
ก็เลยต้องนำตัวนักพนันทั้งหมดที่จับกุมได้ สี่สิบห้า คน
พร้อมกับของกลางไปตรวจสอบต่อค่ะ
บ่อนแห่งนี้จากการสืบสวนก็ทราบว่าเป็นบ่อนขนาดใหญ่ที่สุด
เป็นอันดับหนึ่งเลยในตัวอำเภอเมืองระนอง
แล้วที่ผ่านมาไม่มีการจับกลุ่มค่ะ
ก็เลยทำให้มีการลักลอบเปิดเล่นกันอย่างเสรีนะคะ
แต่สุดท้ายก็โดนทหารจับกลุ่มตัวได้นะคะ
ต่อกันเลยคุณผู้ชมที่เชียงรายกันบ้างค่ะ
ตำรวจภูทรแม่สายก็จับกลุ่มนายสมยงแสนพันตาอายุ หกสิบห้า ปี
ผู้ต้องหาหนึ่งในห้าคนของแก๊งกำถั่ว
อารวาสอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือในข้อหาร่วมกันช่อกง
โดยมีนายซอมินชาวพม่าที่ตกเป็นเหยื่อ
สูญเงินไปล้านหนึ่งเลยนะคะ
ก็เอาเหยื่อมาชี้ตัวผู้ต้องหา
พฤติกรรมของแก๊งนี้เขาก็ทำทีไปเจรจา

ไปติดต่อเรื่องของการซื้อขายที่ดิน
หลังจากนั้นก็ลองมานิดดูไหมมาเล่นพนันกำถั่วกันไหม
ซึ่งผู้เสียหายนอกจากในพื้นที่แม่สายแล้ว
ยังมีในท้องที่ของแม่ริมที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่โดนโกงไปอีก สี่ ล้านบาทด้วยนะคะ นะครับ